วันนี้เมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
หัวหน้าพักเก้าไกลเดินทางไปที่สุพรรณบุรีครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชมครับบรรยากาศก็คือบรรดาด้อมส้มเนี่ย
รอต้อนรับกันคึกคักเลยของดีของเด็ดเมืองสุพรรณ
คุณพิธารู้หมดเพราะว่าไปทำธุรกิจบ่อย
รอบนี้บอกว่าขออย่างเดียวที่จะไม่กินนะคือแห้วสุพรรณ
เพราะโหวตนายกรอบนี้มั่นใจว่าจะไม่แห้วอย่างแน่นอน

มาสุพรรณก็บ่อยครั้งอยู่
รู้ว่าของดีที่นี่มีอะไร

กินข้าวที่ไหน กินปลาสลิดที่ไหน

แห้วสุพรรณคราวนี้ขอไม่กิน
เพราะเหลือเวลาอีกเพียง สี่ห้า วันเท่านั้น
ที่จะมีการเลือกตั้ง รัฐสภา
ต้องเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
คราวนี้ไม่แห้วแน่นอนครับพี่น้อง
นี่ครับจับไมค์พูดบนเวทีแบบนี้
เสียงกรี๊ดกราดจากพี่น้องประชาชนคือดังสนั่นเลยครับ

คนแน่นเบียดกันแทบเป็นลม เยอะมาก

หัวหน้าพักก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
พบปะพี่น้องประชาชนด้อมส้มชาวสุพรรณบุรีครับ
บริเวณลานสนามย่าโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล
จริงแล้วบรรดาแฟนคลับนี่ไปรอต้อนรับตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
เมื่อกี้นี้เห็นนักข่าวของเราน้องแซคนัทวินนี่ก็เข้าถึงตัวได้ยากมากนะครับ

เจ้าตัวบอกเลยว่ามาที่สุพรรณบ่อยมาทำธุรกิจ

ไม่กินอยู่อย่างเดียวในรอบนี้คือแห้วสุพรรณ
เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันประมาณสักสี่วันโหวตนายกรัฐมนตรี
มั่นใจนายกคนที่ สามสิบ ของไทยนั้นไม่แห้วแน่นอนในรอบนี้
คุณพิธาปราศัยบนเวทีนะครับบอกว่ากลับมาสุพรรณในครั้งนี้ไม่ได้มาในฐานะนักธุรกิจนะ
พร้อมเอาความรู้ความสามารถมาใช้แก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวสุพรรณ
ตอนทำธุรกิจมาสุพรรณบ่อยรู้หมดเลยมีของดีอะไรบ้างอะไรที่สร้างมูลค่าได้
และขอบคุณประชาชน ถึงแม้ว่าสสเขตในสุพรรณก้าวไกลจะไม่ได้มาแม้แต่คนเดียว

เพราะก็จะเป็นของเจ้าถิ่นเดิมคือชาติไทยพัฒนาของลูกท็อป

แต่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยได้เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัด
และยืนยันว่าในฐานะว่าที่นายกสามารถทำงาน
ได้กันกับสสในสุพรรณบุรีไม่มีปัญหาแน่นอน
ฝากถึงสวในพื้นที่ด้วยว่า
ประชาชนเลือกแบบไหนสวก็ควรจะเลือกแบบนั้น
อยากให้มองถึงอนาคตและความถูกต้องด้วยครับ
เราต้อง ละมุนละม่อม
และส่งกำลังใจไปให้กับเพื่อนๆวุฒิสภา
ที่มีความกล้าหาญออกมาแสดงว่าประชาชนเลือกอย่างไง
วุฒิสภาก็เลือกแบบนั้น

คุณพิธาใช้เวลาร่วมถ่ายรูปกับแฟนคลับชาวสุพรรณบุรีครับ

เพราะว่ารู้ว่าทุกคนมารอกันตั้งแต่ตอนเช้านู่น
สุดลูกหูลูกตาถ่ายภาพจากบนเวทีแบบนี้
อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับเมื่อเช้านี้
แฟนด้านล่างเวทีเบียดเสียดกันครับ

เดี๋ยวลองดูภาพตอนที่เขาเบียดเสียดกันแน่นอีกสักครั้งหนึ่ง
เพราะบางจังหวะคนแน่นเบียดกัน

มิ้วคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ต้องประถมพยาบาล
แล้วในระหว่างที่กำลังเดินเดินเบียดเนี่ยนะฮะ
เตรียมจะกลับขึ้นรถเนี่ยนอกจากมีคนเป็นลมแล้ว
บางช่วงบางจังหวะคนดึงคนถึงคุณพิธา

เมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนจะขึ้นรถ
และตอนช่วงเย็นดูบรรยากาศล่าสุดสักนิดหนึ่ง

มิ้วคุณผู้ชมสังเกตนะครับหลายคนมาพร้อมกับหมวกและเสื้อกันฝน
เพราะก่อนกิจกรรมจะเริ่มฝนเทกระหน่ำลงมา
แต่แฟนคลับไม่ลดน้อยลงไปเลยครับลูกโป่งก็มาคนก็แน่น
เดี๋ยวบรรยากาศเต็มๆรอให้ติดตามเดี๋ยวจะประมวลและรวบรวมมาฝากอย่างแน่นอนครับ

เซ็นทรัลเวิร์คเขานัดกันจริงแล้วสี่โมงครึ่ง
แกนนำของพรรคก้าวไกลทยอยขึ้นเวทีกันห้าโมงครึ่ง
ตามกำหนดก็คือคุณพิธาเนี่ยจะปราศัยประมาณหกโมงเย็น
เดี๋ยวติดตามบรรยากาศกันเพิ่มเติมนะคะ